มาดูเรื่องราวของพี่น้องครับนี่ฮะ
ดวนปืนศึกสายเลือดมีกันและกัน
ไม่ได้อบอุ่นนะ มี ปืนคนละ กระบอกอะมี ปืน ปืนอะ
เข้าชายโคงบ้างเข้าขาบ้างเจ็บทั้งคู่ฮะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบ่ายโมงเมื่อวานนี้ดูสิ
สภาพแบบเลือดแบบนอนแล้วเลือด

คนนี้คือตัวน้องนะคุณผู้ชม
ตัวน้องเนี่ยชื่ออภิชาติคันทีอายุห้าสิบสองปี

กระสุนฝังในโอ้โห

มีปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ตกอยู่ข้างๆตัวเขาด้วยครับ
นี่เกิดขึ้นที่แถวบ้านนาหลวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี

บนบ้านอีกหลังหนึ่งคุณผู้ชมก็เจอตัวพี่ชาย
ตัวพี่ชายชื่อนายวรอายุหกสิบหกปี
โดนยิงเข้าหัวเข่าขวากระสุนฝังในด้วย

หน้าบ้านนี่มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลเลย
ผ่าตัดเอากระสุนออกครับฝั่งในทั้งคู่

นายกองมีอายุห้าสิบเก้าปีเล่าให้ฟังว่า

ทั้งวอนกับอภิชาติเนี่ยก็อยู่กับคุณแม่นี่แหละ
ตัวคนพี่ตัวคนพี่คือนายวรมีอาชีพตีพึ่ง

ส่วนตัวน้องไม่ได้มีงานทำครับ
และที่ผ่านมาพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันประจำ
กระทั่งคุณแม่ซึ่งเสียชีวิตได้เดือนหนึ่ง
ก็มีเงินชาปนกิจจากหมู่บ้านได้มาสี่หมื่นบาท
แต่ญาติพี่น้องนะเขาก็ช่วยกัน

โอ้โหจัดงานศพเนี่ยหมดไปแสนเจ็ดนะคุณผู้ชม
ฝ่ายพี่ชายก็ใช้เงินจากหมู่บ้านสี่หมื่นบาทนี่แหละ

แต่ตัวน้องชายก็คืออภิชาติ
ดันไปคิดว่าพี่วอนใช่ไหม
พี่เนี่ยฮุบเงินไปใช่ไหมก็เลยทะเลาะกันครับ
แล้วตัวน้องชายแยกไปอยู่คนเดียวที่กระท่อม

แล้ววันเกิดเหตุก็ทะเลาะกันเถียงกันรุนแรง
ถึงขนาดชักปืนกันมาคนละกระบอก
ยิงกันไปต่างฝ่ายต่างยิงจนบาดเจ็บทั้งคู่แบบนี้เลยครับ
ตำรวจก็ยึดปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ของตัวน้องชายไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าปืนของฝั่งพี่เนี่ยยังหาไม่เจอครับ

ฐานพยายามฆ่าแล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง

เงินทำให้พี่น้องยิงกันได้เลยนะฮะ